คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะอันนี้ต้องเตือนเตือนกันบ่อยนะคะ
คนที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องตัดเครื่องบดอะไรแบบนี้
ครับมันอันตรายหนุ่มลูกจ้างคนนึงค่ะ
เขาจะเอามือเนี่ยไปเขียพริกในเครื่องบด
แล้วมันดูดนิ้วมือติดไปเลยอะดีเขาปิดเครื่องทันนะ
แล้วมันติดค้างอยู่แบบเนี้ย คือเอา เนี่ย เอานิ้วไปเขี่ยพริกในเครื่องบด
ใช่ใช่แล้วมันก็เลยบดหนีบนิ้วมือมือขวานะติดอยู่แบบนี้ค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงหน้าซีดแล้วอะโอ้โหเนี่ยนายจักรพันธ์ค่ะ
อายุห้าสิบห้าเป็นลูกจ้างร้านขายของที่ตลาดสดในจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เครื่องบดหนีบนิ้วอยู่นานแล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงคือหน้าซีดแล้ว
คือเพลียแล้วอะค่ะ นิ้วชี้มือขวาค่ะ ครับ
ติดอยู่ในเครื่องบดถูกแกนเหล็กของเครื่องบดหนีบนิ้ว
เป็นแผลฉีกขาดกระดูกแตก การช่วยเหลือทุลักทุเลค่ะ
เพราะว่าบริเวณที่นิ้วมือไปติดอยู่เนี่ยนะคะมันแคบมากครับ
อุปกรณ์ตัดถ่างเนี้ยมันเข้าไปตัดไม่ได้อืม
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ประแจทำการถอดน็อตที่เป็นน็อตยึดแท่นบดนะคะ
ค่อยค่อยถอดน็อตออกอะนึกออกมา เอาชิ้นส่วนออกทีละชิ้น
ตัดไม่ได้ค่อยค่อยถอดออก เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์เครื่องเจียไฟฟ้านะคะ
ผ่าเครื่องบดนะคะครึ่งชั่วโมงนะถึงจะช่วยได้อะ โอ้โห
ช่วยเสร็จก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะ
จากการสอบถามนายจักรพันธ์ผู้บาดเจ็บเขาก็เล่าให้ฟังนะ
เขาบอกว่ากำลังใช้เครื่องบดอยู่บดพริกอืม
แล้วเป็นจังหวะที่เขาเอานิ้วเนี่ยไปเขียพริกที่อยู่ในเครื่องบด
ครับแล้วมันพลาดเครื่องมันดูดติดไปเลยอะค่ะ
ดูดนิ้วชี้มือขวาติดไปเลยอะ โชคดีที่เขาเอื้อมไปปิดสวิตช์ไฟเครื่องบดได้ทันนะ
ไม่งั้นมันบดไปเรื่อยเรื่อยนะ อ่า
พอติดปุ๊บเขากดปิดเลยอะ มันเลยค้างอยู่ไง โอ้โห
ก็คือกระดูกแตก ไม่งั้นมันจะโอ้ยบดไปถึงไหนถึงไหนอะ
ฉีกขาดไม่อย่างนั้นเนี่ยนิ้วขาดไปเลยใช่
แล้วเขาก็มีสติตะโกนเรียกเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนก็โทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือนะคะ
คือเครื่องบดพวกเนี้ยถ้ามันอะไรติดเนี่ย
เราเอาเราเอานิ้วไปเขียไม่ได้ ใช่
เราต้องเรียกเพื่อนให้เอานิ้วเพื่อนไปเขียแทน เรียกนิ้วคุณภาคภูมิเนาะ
ช่วยเคลียร์ออก หาไม้หาซ่อมหาตะเกียบอะไรกัน